เมสายแปดเอาอีกแล้วแต่ก่อนเล่าข่าวเนี่ยนะ
รถเมย์สายแปดเนี่ยเล่าบ่อย ถูกพูดถึงบ่อย ใช่

คราวนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า
เป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยตกใจเหมือนกัน
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่กระเป๋ารถเมล์สายแปดลวนลามผู้โดยสารค่ะ
โลกออนไลน์นะคะแห่วิจารณ์พฤติกรรมของกระเป๋ารถเมล์สาย
บอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเวลาสองทุ่มเนี่ย
โดยเลือกนั่งติดกับหน้าต่างนะคะ
จากนั้นกระเป๋ารถเมล์เดินมาเก็บค่าโดยสาร
แต่ก็เอ๊ะเริ่มรู้สึกแปลกๆตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว

เก็บเสร็จจ่ายตังค์เรียบร้อยไม่ยอมลุกค่ะ
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ใช้วิธีในการแบบพยายาม
แบบเบียดตัวเอื้อมตัวไปเก็บเงินจากผู้โดยสารคนอื่นแทน

แล้วทีนี้ก็พอคือพอเสร็จปุ๊บทอนเงินผู้หญิงมีการลูบมือ
ไม่ได้ทอน ปกติ ทอนแบบ แล้วก็เฮ้ยลูก อ้าวค่ะ
แอบแตะนิด นึง ขอ แอบแตะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วไม่พอเอามือมาลูบที่ขาด้วย
เจ้าของโพสต์เฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่แล้วพี่มันไม่มัน ผิดปกติสุดไม่โอเค

ก็เลยลุกขึ้นทันทีเพื่อจะลงจากรถ
กระเป๋ารถเมย์ก็ลุกเดินประกบจนแบบตัวเกือบจะติดกันเลยทีเดียว
ก็เลยตัดสินใจเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องลงจากรถคันนี้โดยเร็วที่สุดนะคะ
แล้วก็ร้องเรียนไปยังกรมการขนส่งทางบกทันทีค่ะ
เรื่องนี้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ มีการตรวจสอบ
เปิดเผยว่าได้เรียกบริษัทกลุ่ม สามสิบเก้า เดินรถจำกัด
ผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมบริการสายแปดเนี่ย
พร้อมด้วยพนักงานเก็บค่าโดยสารคือนายอัครเดชมาสูงเนิน
คือเขาก็ตรวจสอบว่าเอ้ยเลขที่ของรถเมล์คันนี้เนี่ย
เลข สามแปดสามเก้า ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งศ เลข อะไร ทะเบียนอะไ ร
กระเป๋ารถเมย์เป็นใคร ตรวจสอบมาเป็นชื่อของนายอัครเดชมาสูงเนิน
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารก็เรียกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
สอบสวนไปสอบสวนมาปรากฏว่านายอัครเดชเนี่ยได้ให้บุคคลอื่น
ซึ่งเป็นเพื่อนชื่อว่านายไผ่เป็นชายในภาพเป็นผู้เก็บค่าโดยสารแทน
คือไม่ใช่ตัวนายอัครเดชบอกเฮ้ยเพื่อน มามาทำให้หน่อย อืม

แต่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์ปุ๊บนายไผ่ไหวตัวทันรีบหลบหนีไปนะคะ
แต่ว่านายอัครเดชก็ยอมรับผิด
แม้ว่าเรื่องนี้นายอัครเดชจะไม่ได้รู้เห็นกับการกระทำของนายไผ่
แต่การทำแบบนี้ให้บุคคลอื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทน
ผิดกฎหมายแล้วก็ผิดระเบียบข้อบังคับของขสมกค่ะ
ก็เลยมีการลงโทษปรับบริษัทเจ้าของรถเป็นเงิน สองพัน บาท
พร้อมกับพักงานนายอัครเดชสามวัน
แล้วก็ได้อบรมทำทันบนให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะคะ
และส่วนนายไผ่คนที่ลวนลามนี่แหละ
แม้แต่จะหนีไปไหวตัวทันแต่ตรวจสอบทราบอุ้ยยังไงก็เจอค่ะ
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารรถร่วมบริการสายอื่นนะคะ
องค์การก็เลยสั่งให้ผู้ประกอบการเนี่ยไล่ออกทันที
แล้วก็ไม่ให้ผู้ประกอบการรายอื่นๆ รับนายไผ่เข้าปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยนะคะ อืม